ก็คอยติดตามความคืบหน้าอยู่ตลอดทั้งคืน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมีทั้งโฟนอิน
ไปพูดคุยกันรวมถึงรายงานสดเข้ามาด้วย
คุณผู้ชมจะได้รู้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะตอนนี้
แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมทุกกำลังใจสำคัญทุกกำลังใจมีค่า
แล้วทุกครั้งที่ส่งกำลังใจกันมาก็ดูเหมือนสัญญาณดีๆเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ

สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพื่อใช้ในภารกิจส่องสว่างภายในถ้ำหลวงครับ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
สำหรับชาร์จไฟเพื่อสนับสนุนงานของหน่วยซิล
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านในถ้ำให้ทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
หลังจากได้รับมาแล้วจึงชาร์จไฟให้เต็ม
เมื่อเต็มแล้วได้ถอดนำไปให้เจ้าหน้าที่ด้านใน
ติดตั้งภายในถ้ำหลวงซึ่งจะสว่างขึ้น
ทำให้หน่วยซิลด้านในปฏิบัติหน้าที่อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ

ท่านท่านเป็นห่วงพวกเรานะครับทั้งครอบครัวเป็นห่วงพวกเราทั้งผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ก็จะสว่างขึ้นแล้วพอหมดซิลก็จะหมุนออกมา
เราก็จะมีหน่วยที่ไปกำลังเติมกำลังเข้าไปเอานั้นมาชาร์จแล้วเอานี้อันใหม่ส่งเข้าไป
วันนี้ถ้าเข้าไปตามแผนถ้ำก็จะสว่างขึ้นเรื่อย
จนถึงพัทยาบิตได้ในที่สุดเราเราหวังว่าเร็วที่สุดนะครับ
อันนี้ต้องในฐานะผู้แทนนะครับ
ในฐานะ ผู้บริการศูนย์ปฏิบัติการปฏิบัติการในเรื่องนี้นะครับ
ผมก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
อย่างยิ่งในนามของพวกเราทุกคนนะครับต้องกลับ พระองค์ท่านนะครับ